คุณผู้ชมที่มักจะพบเห็นบริเวณหน้า Facebook นะครับมีการประกาศขายรถเป็นรถ หลุดจำนำ ปลอดภัยจริงไหมครับ ค่ะ ค่ะ
มีการตั้งคำถามกันเยอะว่ารถหลุดจำนำรถที่หลบหนีไฟแนนซ์สามารถซื้อขายได้หรือเปล่า
วันนี้เรามีคำตอบมาฝากด้วยนะคะ ติดตามได้จากรายงานรถหลุดจำนำเสี่ยงรับของโจรติดตามชมค่ะ

แต่หากผู้เช่าซื้อนำไปจำนำต่อ

เพราะรถพวกนี้ในกฎหมายแพ่งบอกว่า

ใช้สอยทรัพย์ประโยชน์ถึงทรัพย์สินของเขาเอง
เมื่อใครเอาทรัพย์สินเขาไปจำหน่ายจ่ายโอน
มันก็จะเป็นความผิดอาญาคือเบียดบัง
เป็นยักยอกทรัพย์ของบริษัทไฟแนนซ์ใช่ไหมครับ

เรื่องยักยอกทรัพย์ทันที

และเครื่องมือพิเศษระบุเพิ่มเติมว่า
รถหลุดจำนำที่ประกาศขายอยู่ตามหน้าเว็บไซต์
ส่วนมากเป็นรถที่เกิดจากการโจรกรรม

ไม่สามารถผ่อนชำระค่างวดได้ตามสัญญา

จึงนำรถยนต์ไปจำนำหรือค้ำประกันเงินกู้
แล้วไม่สามารถถ่ายถอนรถยนต์คืนได้ตามกำหนด
นายทุนจึงทำการยึดรถก่อนเข้าสู่กระบวนการสวมทะเบียน
และนำรถยนต์เหล่านี้ไปขายต่อในรูปแบบต่างๆ

ไปขายทางอินเทอร์เน็ตก็มีที่เราเห็นใช่ไหมครับ
ทางตลาดใต้ดินในกลุ่มเขา

ประมาณหนึ่งในสี่หนึ่งในห้าของราคารถมือสองตามท้องตลาด
รถล้านหนึ่งขายสองแสนประมาณนี้
โดยผู้ที่นำรถยนต์ที่ยังผ่อนชำระไม่หมดไปจำนำ
จะมีความผิดในข้อหาเบียดบังหรือยักยอกทรัพย์
ขณะที่ผู้ซื้อรถหลุดจำนำไปใช้ต่อ
จะถูกดำเนินคดีในข้อหารับซื้อของโจร

จะต้องส่งคืนให้กับบริษัทไฟแนนซ์
แต่หากมีฝ่ายใดออกมาโต้แย้งสิทธิ์

ซึ่งสอดคล้องกับกรณีที่ตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง

หลังจากกองบังคับการตำรวจนครบาลสอง
อายัดรถยนต์จำนวน สองร้อยสี่ คัน
ภายในอาคารจอดรถของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ที่ส่วนใหญ่ยังไม่สามารถระบุที่มา
และขาดเอกสารยืนยันการครอบครอง
ซึ่งผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง

ต้องสืบหาพยานหลักฐานผู้ครอบครองรถที่แท้จริง
จากบริษัทไฟแนนซ์ผู้เช่าซื้อ

ก็ให้การว่าเหมือนเอาไปขายสิทธิ์ไว้

ซึ่งเป็นมีความรู้ด้านกฎหมาย
ซึ่งบุคคลนี้ก็มารับว่าเป็นของตัวเองเนี่ย
ทั้งหมดเลยประมาณ แปดสิบ คัน

ผู้ครอบครองไปนั้น

เป็นผู้รับขายสิทธิ์ตรงนี้

เพราะบริษัทกรรมติไฟแนนซ์เนี่ยได้มาโต้แย้ง
ของไฟแนนซ์อยู่ผู้ครอบครองไม่มีสิทธิ์
ข้อมูลจากกองวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษ
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล

การนำรถไปจำนำกับในทุนเงินกู้หรือบ่อนการพนัน
แล้วไม่สามารถถ่ายถอนกลับมาได้
ทำให้เกิดหนี้เสียในระบบเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ หมื่นล้านบาท
คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดห้า จากระบบเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ

เปรียบได้กับมะเร็งร้ายในระบบเศรษฐกิจ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน